แต่ว่าในการบอกไทม์ไลน์มามันก็ดีนะ
ใช่ทั้งเชอรี่ทั้งพี่แจ๊คพูดมาแบบนี้ดีเลยเหมือนกันนะคะ

เพราะว่าเขาเพิ่งไปเจอกับมะตูมเหมือนกันนะคุณผู้ชมค่ะ
อย่างดาราตลกคนนี้เลยค่ะชมพู่ก่อนบ่ายคุณผู้ชม
เขาก็มีการได้ร่วมงานกับมะตูเหมือนกันนะคะ
เจ้าตัวก็ได้อัดคลิปชี้แจงค่ะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาว่า
เธอนั้นได้ไปอัดรายการแฉแต่เช้าแล้วก็ได้เจอกับดีเจมะตูมค่ะ
แต่ว่าเจอกัน ใน ระยะที่ แบบว่า ห่างๆนะเธอบอกว่าอย่างนั้น มา ถึงชิ้นที่เก้านะคะ
เพราะด้วยความที่ตนเองนั้นก็เป็นคุณแม่ลูกอ่อนค่ะ
ค่ะ ถาม ว่าเมื่อวานนี้พอมะตูมแจ้งข่าวว่าจึงต้อง เซฟ ตัวเอง อยู่แล้วระวังตัวเอง อยู่แล้ว นะคะ
แล้วก็จึงไม่ค่อยตกใจค่ะหลังจากที่เมื่อวานนี้
มะตูมนั้นโทรมาแจ้งว่าตัวเองนั้นติดเชื้อโควิดค่ะ
แต่เพื่อความสบายใจของครอบครัวแล้วก็เพื่อนร่วมงานนะนะ
เมื่อวานนี้ค่ะก็เวลาประมาณสองทุ่มค่ะ
คุณชมพู่เนี่ยก็เดินทางไปตรวจเชื้อโควิดทันทีค่ะ
และผลตรวจที่ได้เนี่ยของเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะว่าผลเป็นลบค่ะ
แล้วเธอก็ขอกักตัวเองนะสิบสี่วันแล้วกัน
เพื่อความสบายใจของคนรอบข้างค่ะ
นอกจากนี้เธอยังขอส่งกำลังใจไปให้กับดีเจมะตูมด้วยนะคะ
แล้วก็คนที่เป็นโควิดทุกคนด้วยค่ะว่าให้สู้นะ
ใช่ค่ะส่วนอีกหนึ่งสาวนะคะซาร่าเอเอฟค่ะ
คนนี้บอกก่อนเลยว่าไม่ได้ไปเจอกับพี่ดีเจมะตูมเลย
มาแต่เพื่อความสบายใจของคนรอบข้างที่ต้องทำงานร่วมด้วยค่ะ
ไหนก็จะตรวจกันหมดแล้วก็ตรวจไปด้วยเลยละกัน
นักแสดงสาวก็ได้โพสต์คลิปขณะทำการตรวจค่ะ
พร้อมกับบอกด้วยว่าตรวจแล้วไม่พบเชื้อค่ะ
ขอบคุณกำลังใจดีที่น่ารักมากแล้วก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกคนด้วยนะคะ
ยังไงก็ตามค่ะเธอเองก็ขอกักตัวอยู่ต่อนิดนึงเพื่อความปลอดภัย
แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับดีเจมะตูมด้วย
ต่อไปนี้ดูแลตัวเองดีห้ามชะล่าใจเด็ดขาดนะคะทุกคน
ส่วนอีกหนึ่งคนค่ะนักแสดงหนุ่มอารมณ์ดีนะคะฟรอยนัทพงศ์ค่ะ
คุณผู้ชมจำกันได้ช่วงประมาณต้นเดือนที่ผ่านมา
ฟรอยเองเดินทางไปจังหวัดเชียงใหม่
ซึ่งก็ณขณะนั้นอยู่ในพื้นที่สีแดงนะคะ
เจ้าตัวก็เลยขอกักตัวเป็นเวลาสิบสี่วัน
ตั้งแต่วันที่หกถึงวันที่ยี่สิบมกราคมนี่แหละค่ะ
พอช่วงเช้าที่ผ่านมานี้เจ้าตัวก็ได้โพสต์คลิป

มันมีข่าวแบบนี้ไปตรวจอีกรอบนึงเลยละกันนะคะ

ขณะทำการตรวจพร้อมกับข้อความว่า
หลังจากที่เขากักตัวมาสิบสี่วัน
ตรวจแล้วไม่พบเชื้อค่ะฟรอยไม่ติดนะคะ

เจอจอบอค่ะจอบอก็คือจบแล้ว
นอกจากนี้เจ้าตัวก็ฝากเตือนทุกคนมาด้วยนะว่า
ออกนอกบ้านอย่าลืมใส่แมสล้างมือบ่อยดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ

คือด้วยความว่าพอคนในวงการติดเนี่ย
มันก็เลยเป็นข่าวที่แบบกระพือขึ้นมา
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวที่ทำให้ทุกคนตื่นตัวกัน

บางทีเราอาจจะแบบชะล่าใจหละหลวมกันไปแล้ว
น่ากลัวเหมือนกันนะ ซึ่งล่าสุดนะคะเมื่อเช้าดีเจมะตูมก็โพสต์ภาพตัวเองอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะแล้วก็อย่างที่บอกเขาก็บอกที่เพื่อนเชอรี่แหละว่าบางทีเขาก็ละหลวมไปดังนั้นต้องระวังตัวเองนะคะแล้วก็
จริงไม่อยากให้บูลลี่กันนะคะอยากให้แบบให้กำลังใจกัน
แล้วก็อย่างในเคสของดีเจมะตูมเนี่ย
ถือว่าสปิริตนะออกมายอมรับนะคะแล้วก็ให้ตัวเองเนี่ยป้องให้เพื่อนๆคนรอบข้างคนใกล้ชิดได้ป้องกันระมัดระวังกันไว้ด้วยนะคะ